คือถ้าย้อนกลับไปตอนสมัยทำเทโร

แล้วก็บอลเร็วถึงประตูแล้วแบบแบบครองบอลได้อะไรเงี้ย

โดยที่ไม่ได้แบบมีแบบฝึกไปอะไรนะ

เพราะว่าตอนนั้นผมก็ กลับมาจาก ชุดฟุตบอลโลก
ที่ได้ได้เล่นมาตลอดนะ

ก็ได้เล่นสิบเอ็ดตัวแรกตลอดกับกับชุดนี้
จนกลับมาเมืองไทยเนี่ย
ก็กลายเป็นว่าเราเป็นตัวหลักของทีมชาติชุดใหญ่แล้ว
ที่ได้แชมป์ครั้งแรก
ซึ่งไม่ได้แชมป์มามาหลายครั้งแล้วของของของ ทีมชาติไทย
ก็เลยทำให้ให้คนได้รู้จักแล้วก็ได้อาจจะประทับใจในฝีเท้าอะไรนะณณตอนนั้นอะไรครับ

ก็คือใช้ความสามารถเฉพาะตัว เป็นหลัก
เรื่องของเทคนิคทักษะมันก็มันก็มาจากเรื่องของการฝึกฝน
การฝึกปรือหรือการทำบ่อยๆ
คนก็พูดถึงเรื่องของทักษะเทคนิคของเราที่ที่ที่ทำได้ดีอะไรเงี้ย
ฟุตบอลเราก็จะเป็นเรื่องของการ ใช้ความสามารถในการเอาชนะ
แล้วก็เรื่องของการยิงไกลที่ในช่วงหลังๆนะที่ที่เราทำได้ดี
เพราะว่าด้วยความการฝึกฝนด้วยของความชำนาญที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
ประสบการณ์ที่ทำให้เราให้เราเก่งขึ้นหรือมีความสามารถที่ดีขึ้น
ทุกคนก็จะมองว่าเราเป็นเป็นเป็นสายเทคนิคสายคลาสสิกอะไรเงี้ย เราเล่นอยู่ธนาคารกรุงเทพพาณิชย์ซึ่งไม่ใช่ฟุตบอลระดับสูงอะเพราะว่าเราติดทีมชาติมาจากตอนที่เราอยู่ถ้วย ถ้วยคอด้วยซ้ำ แล้วเราก็พาทางกรุงเทพพาณิชยการ
เราก็หยุดอยู่แค่นั้นเพราะว่าเรามีโอกาสได้ไปเล่นบอลอาชีพที่ที่สิงคโปร์
ซึ่ง ทางเซมบาวังเองก็ติดต่อมา
ก็เห็นฟอร์มการเล่นเราจากทัวร์นาเมนต์ที่เราเล่นที่เชียงใหม่
เขาก็เลย ดึงเราไปเล่น
อันแหละเป็นจุดเปลี่ยนของการการที่เราทำให้เรามีสถานะ
หรือการสร้างครอบครัวในเรื่องของเรื่องของการเงินนะ
เพราะว่าเราไปเล่นอาชีพที่นู่นมันสามารถที่จะสร้างรายได้ก็ได้ค่อนข้างสูง
ทำให้เรา ดูแลตัวเองปฏิบัติตัวเองให้ให้เป็นเหมือนมืออาชีพ
เพราะฉะนั้น เรื่องของการแข่งขันในสนามก็ค่อนข้างสูง
เพราะว่ามีผู้เล่นต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องมันทำให้เราต้องพิสูจน์ตัวเองค่อนข้างสูง
ปีเราก็เลย ประทับใจกับสิ่งที่ที่สโมสรให้เรา
แล้วแฟนบอลที่นั่นก็ค่อนข้างค่อนข้างรักเราแล้วก็ ยกย่องเราค่อนข้างมากอะไรเงี้ย
สุดท้ายเราก็ต้องย้ายไปเล่นอีกที่หนึ่ง
ก็คือไป เวียดนามอีกสามปีซึ่งซิโก้ชวนเราไปครับ
ซึ่งนั่นก็เป็นอีกอีกอีกเขาเรียกบรรยากาศหนึ่งเพราะว่า ลีกเวียดนามตอนนั้นก็เป็นเป็นบอลอาชีพแล้ว
เราก็ได้สัมผัส กับฟุตบอลที่เป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็คือมีแฟนบอล เต็มสนามเกือบทุกนัด
แล้วก็ได้เดินทางไปแข่งตามที่ต่างๆเหมือนกับฟุตบอลอาชีพจริงๆ
ก็ใช้เวลาอยู่ที่นั่นสามปี แล้วถึงกลับมา retire ที่เมืองไทย
กับสโมสร บี ซี เทโรศาสนะสามปีอะไรเงี้ย
จริงๆซิโก้เขาเขามีชื่อเสียงมาก่อนแล้วก็เป็นนักเตะที่ถูกจับตามองมาก่อน

แต่พอเราสามารถที่จะสร้างฟอร์มตัวเองขึ้นมาให้ให้ให้ ถูกจับตามองเนี่ย
มันก็กลายเป็นว่าเราสองคนเนี่ยจะถูก ถูกจับตามองทั้งคู่
แล้วก็แฟนบอลก็จะคาดหวังจากเราทั้งคู่
มันทำให้เราทั้งสองคนเวลา ซ้อมหรือเวลาไปไหนเวลา เดินทางเวลาโชว์ตัวเวลาอะไรเงี้ย
มันก็จะไปเป็นคู่ๆทำให้เราให้เรามีความเกิดความสนิทกันขึ้นอะไรเงี้ย
ก็กลายเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดณตอนนั้น
แล้วก็ความที่เราเล่นในตำแหน่งที่ต้องเอื้อด้วยกัน
ซิโก้ก็ เล่น จะยิงประตูเราก็เป็นคนส่งซิโก้ทำทางเราก็เป็นคนจ่ายบอลอะไรเงี้ย
มันทำให้เรารู้ขารู้ใจกันนะตอนนั้นค่อนข้างสูง
แล้วก็เล่นทีมชาติด้วยกันมาตลอดระยะเวลาที่ ซิโก้เล่นกับเราเล่นเนี่ยมันมัน
มันเป็นเส้นทางเดียวกันมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ติดทีมชาติคู่กันมาตลอด

การใช้ชีวิตนอกสนามก็เหมือนกัน
เราก็มีเวลามีโอกาสได้ ใช้เวลาร่วมกันในการไป เที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศ
มันก็เลยทำให้ มีความมีเวลาที่ใช้อยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยนะช่วงนั้นซึ่งก็สนิทกันมากๆอะไรเงี้ย
คือช่วงปลายการเล่นที่เทโรแล้วเนี่ยเรากำลังกังวลกับเส้นทางต่อไป
ลังเลกับเส้นทางต่อไปเพราะว่ามันมันใกล้จะเลิกแล้ว
แล้วก็ โอเคอาชีพของการเป็นโค้ชตอนนั้นมันยังไม่บูมแล้วมันไม่ได้อยู่ในหัวของเรา
เพราะว่าตอนนั้นบอลไทยยังไม่เป็นอาชีพ
ซึ่งการต่อยอดของการเป็นอาชีพโค้ชเนี่ยมันยังไม่ได้อยู่ในหัว
มันยังไม่มีไม่มีตัวอย่างให้เห็นด้วยอะไรเงี้ย
ในช่วงปลายๆอย่างเงี้ย ก็ได้ไปทำงานอยู่เดือนสองเดือน
ทีนี้คุณไบอันก็ก็ได้เรียกเรากลับมาอะไรเงี้ยแล้ว
ใจเราเราเราไม่คิดว่าเราอยากอยากทำงานตรงนี้อะไรเงี้ย
แต่ว่าจุดที่คุณไบรอัน มั่นใจในตัวเราอะไรเงี้ยเราก็เลยอะลองดูก็ได้อะไรเงี้ย
ก็ก็ลองทำดูในเลกที่สองซึ่ง ก็ทำให้ผลงานมันจาก
จากที่อยู่ในโซนท้ายตารางอะกลับขึ้นมามีมีมีมีโอกาสลุ้นแชมป์ในปีนั้น
ซึ่งจุดนั้นเองมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึก เออ เราก็ทำได้อะไรเงี้ย
แต่ว่าในความทำได้คือว่า เราใช้ประสบการณ์มากกว่าในการสอนน้องๆ
ในการแนะนำน้องๆเราก็ต้องไปเรียนเพิ่ม
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่างานนี้มันก็เป็นงานที่ท้าทาย
และเป็นงานที่อาจจะต่อยอดในในเรื่องของฟุตบอลของเรา
อาจจะเปลี่ยนฐานะเป็นอย่างอื่นก็คือเป็นโค้ชที่แนะนำแทนเลย
เราก็เลยเริ่มที่จะศึกษาเริ่มที่จะหาความรู้เริ่มที่จะไปเรียน
อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เรามีความรู้ มีมีมีประสบการณ์มากขึ้น
แล้วก็มั่นใจมากขึ้นในการที่จะ แนะนำแล้วก็สอน น้องๆในเรื่องของของของ ของฟุตบอล
งั้นก็นั่นแหละเป็นจุดจุดเริ่มต้น
จุดหนึ่งก็คือว่าตอนตอนนั้นเราทำพอจากสาวรีอะอีกปีต่อมา
ทีมเพื่อนตำรวจเราก็มาสร้างสร้างโปรไฟล์ของเราในในเพื่อนตำรวจ
คือว่าเราเราพาทีมเพื่อนตำรวจจากทีสองขึ้นมาไทยลีก
ก็คือได้แชมป์ก่อนเลย ก่อนจะจบสักหกเจ็ดนัดอะอะไรเงี้ยก็พาทีมขึ้นมาไทย

คุณรวีก็เห็นเห็นผลงานของเราจากการทำทีมสระบุรีจากการทำทีมโปลิศ เทโร
ตอนนั้นซึ่งเอาชนะเมืองทองในบอลถ้วยมาด้วยในปีนั้นอะไรเงี้ย
เขาก็เห็นผลงานเขาก็เลยทาบทามเราให้มา
ซึ่งเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าด้วยด้วยฐานะตอนนั้น
เรารู้สึกว่าเรายัง เรายังคิดว่าเรายังไม่ใช่โค้ชที่ที่ที่ เหมาะกับเมืองทอง
แต่ว่า คุณระวีก็มั่นใจอะไรเงี้ย ก็คุณระวีก็ติดต่อให้มาที่เมืองทองนะ
แล้วก็ด้วยเมืองทองตอนนั้นก็มี มีผู้เล่นที่ที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงนะหลายๆคนเลยฮะ
เมืองทองก็ห่างหายจากการเป็นแชมป์มาหลายปีเหมือนกัน
มันทำให้ณปีนั้นเราทำผลงานกันได้ดีก็คือ
มั้งเพราะว่าเราไม่ได้แชมป์มามาหลายปีอะไรเงี้ย
พอปีต่อมาเนี่ยเราก็ทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะอะไรเงี้ย
ทีม
มันก็เลยกลายเป็นเป็นเป็นเกือบเกือบสามปีที่อยู่ที่นั่น
แล้วก็ ทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคก็คือได้ได้ได้แชมป์หลายถ้วยเหมือนกันเลย

แต่ว่าเราชอบอาร์เซนอลเล่นในยุคนั้นนะ

โดยที่ไม่ได้แบบมีแบบฝึกไปอะไรนะ
แต่ว่าพยายามที่จะให้ไอเดียเขาว่าเออเราต้องการเล่นอย่างนี้เหมือนเหมือนอย่างนี้อะไรเงี้ย
คือเป็นฟุตบอลเท้าสู่เท้าอะไรเงี้ยณตอนนั้นนะนะ
มีความรู้เยอะขึ้นเราก็พยายามเอาเอาเรื่องของ
เกี่ยวข้องก็คือการครอบครองบอลซึ่งเราชอบ
เราชอบเป็นคนที่ มีบอลอยู่กับตัวมีบอลอยู่กับทีมหรืออะไรเงี้ย
มันก็เลยเป็นเป็นสไตล์ของเรานะตั้งแต่ทำบอลรากหญ้าของสระบุรีมาแล้ว
แต่ว่า ในส่วนตัวก็จะชอบบอลแบบนั้นมาตลอดแล้วก็จะทำบอลแบบนั้นมาตลอด
ซึ่งบางทีเราไปทำที่อื่นมันอาจจะไม่ตรงคอนเซปต์กับกับความคาดหวังของทีมของแฟนบอล
ซึ่งหรือความคุณภาพที่นักเตะมี
เพราะว่าฟุตบอลแบบที่เราทำเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการในการทำและการสร้างทีม
และเล่นร่วมกันแล้วทำความเข้าใจร่วมกันใช้เวลาพอสมควรอะไรเงี้ย
แต่ถ้าไปทำทีมอื่นที่มีความคาดหวังเร็วและไม่ได้ให้เวลา
เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ที่จะเล่นซึ่งอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไป
แต่ด้วยสไตล์ของตัวเองอะเรายังยังชอบในเรื่องของ
ทุกคนมีโอกาสหมดแหละแต่ว่าใครที่จะสามารถโฟกัสตัวเองให้อยู่ในเส้นทาง ได้ดีที่สุดก็คือว่าเรื่องของการ
ปฏิบัติตัวทั้งในและสนามไม่ว่าเรื่องวินัยของการฝึกซ้อม เรื่องของการ รับฟังคำแนะนำของโค้ชเป็นคนตรงต่อเวลามีความขยันมานะอดทนมุ่งมั่น
แล้วก็พยายามที่จะโฟกัสตัวเองให้อยู่ในเส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลที่ดี
ก็คือไม่หลุดเส้นทางออกไป หลายๆคนเขวออกนอกเส้นทาง
เพราะฉะนั้นพยายามที่จะให้ทุกคนมีหลักก็คือว่า
พยายามโฟกัสตัวเองให้อยู่ในเส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลที่ดีให้ได้